พาคุณผู้ชมตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครสวรรค์กันต่อหน่อยนะคะจากปมเงินหาย สามพัน ค่ะ
หลังจากก่อเหตุเสร็จแล้วพ่อตาก็ไม่ได้หนีไปไหนแต่ก็ไม่มอบตัวนะคือหลบอยู่ในบ้านนะคะ
ตำรวจพยายามเจรจาเท่าไหร่ก็ตาม

สุดท้ายต้องให้ลูกสาวที่กำลังเตรียมงานศพของสามี

กลับมาจากลบบุรีเพื่อมาเจรจาให้พ่อยอมออกมาจากบ้าน
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นเหตุการณ์เมื่อเก้าโมงเช้านะคะ
ตำรวจต้องใช้แก๊สน้ำตาประมาณสิบลูกค่ะ
ปลาเข้าไปในบ้านของนายเทียบช่วงโชธ
คุณตาวัยแปดสิบเอ็ดปีที่ไปก่อเหตุยิงนายบัลลังไกรญาติวัยสี่สิบสองปี
ที่เป็นลูกเขยจนเสียชีวิตเมื่อวานนี้เนี่ย
คือเป็นการปาแก๊สน้ำตาเข้าไปเพื่อกดดัน
ให้คุณตาเทียบออกมามอบตัว
ซึ่งตะเทียบก็คือลักษณะที่ตำรวจสังเกตจากหน้าบ้านนะคะ

เดินวนไปเวียนมาอยู่บนบ้านแล้วก็มีปืนพก
ซึ่งเป็นปืนลูกซองยาวกับปืนสั้นจุดสามแปดติดตัวไว้ตลอดเวลาค่ะ
ตำรวจก็เป็นห่วงกลัวจะคิดสั้นไงมองอยู่คนเ
เท่าที่สังเกตก็คือคุณตาเทียบเนี่ยแกเตะแก๊สน้ำตาที่ตำรวจปลาเข้าไปออกจากบ้านมาสองลูกด้วย
โมงกว่าตำรวจเปลี่ยนวิธีการแล้ว
ให้นายประทีบลูกชายคนเล็กของตาเทียบไปเจรจาเกลี้ยกล่อมพ่อ
คุณตาไม่ฟังไม่ยอมออกมา

จะขอคุยกับลูกสาวคนเดียวเท่านั้น
ลูกสาวซึ่งเป็นภรรยาของลูกเขยที่คุณตาเทียบยิงตายไปเมื่อวานเนี้ย
ไม่ขอคุยกับคนอื่น สุดท้ายตำรวจต้องเดินทางไปรับตัวลูกสาวคุณตาที่อยู่ลพบุรีค่ะ
ที่จะเตรียมงานศพของนายบัลลังสามีตัวเองที่ถูกพ่อยิงตายที่วัดบ้านทราย
กลับมานครสวรรค์เพื่อมาคุยกับพ่อ ค่ะ
บ่ายโมงค่ะตำรวจนำตัวลูกสาวแล้วก็หลานสาวที่คุณตาเทียบรักและผูกพันมากมาที่เกิดเหตุเลย
พาเข้าไปในพื้นที่บริเวณบ้านค่ะไปพร้อมกับลูกชายคนเล็กแล้วก็ลูกสะพ้ายด้วยนะคะ
แต่ว่าไม่ได้อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปพาไปพบกับคุณตาเทียบ
ตำรวจก็พูดคุยทำความเข้าใจกับลูกสาวกับหลานสาวก่อนนะ
เหมือนมีการบรีฟคุยกันก่อนนะว่าเออตอนนี้สภาพคุณตาเป็นยังไงเครียดขนาดไหนมีอะไรอยู่ในมือบ้าง
ค่ะพอไปถึงค่ะตาเทียบเปิดประตู
กำลังจะอ้าปากคุยกับลูกสาวยังไม่ทันได้เปล่งเสียงเลยค่ะ
ตำรวจชุดหนึ่งปีหน้าต่างหลังบ้านบุกเข้าชาร์จตัวตะเทียบเลย
แล้วก็ส่งต่อให้กู้ภัยรับตะเทียบไปโรงพยาบาลท่าตะโก
ซึ่งลูกสะพ้ายเองก็บอกว่าตาเทียมเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บอะไร
แต่ว่าที่ต้องช้าตัวเป็นเพราะว่าแกมีปืนลูกซองยาว
ค่ะมือข้างหนึ่งแกมีปืนพกจุดสามแปดอยู่ในมืออีกข้างหนึ่ง
ตำรวจเลยขอพุ่งชาร์จก่อนกลัวว่ามันจะเกิดเหตุไม่คาดฝัน
พันธุ์ตำรวจเอกนรงศักดิ์พรมทารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตร
ปฏิบัติราชการรองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครสวรรค์ก็ยืนยันนะคะว่า
ตลอดระยะเวลาสี่สิบชั่วโมงของการปิดล้อมวันกว่า
เกือบสองวันอะตาเทียบไม่ได้ยิงตอบโต้ตำรวจเลยนะคะ
การจับกลุ่มครั้งนี้เป็นการจับกลุ่มได้โดยละม่อม

หลังจากควบคุมตัวได้ก็นำตัวลุงเทียบตาเทียบเนี่ยไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลท่าตะโก
ส่วนเรื่องของชนวนเหตุที่แท้จริงเดี๋ยวจะมาสอบสวนพูดคุยกันหลังจากนี้
แต่เบื้องต้นเขาบอกว่าปมมาจาก เงินหาย สามพัน บาท
คุณตาแกบอกว่าเป็นการขโมยเงิน
ฝั่งญาติของนายบัลลังลูกเขยตาเทียบ
ก็นำศพของนายบัลลังกลับไปจัดพิธีที่วัดบ้านทรายจังหวัดลบบุรีนะคะ
ญาติสนิทมาคอยต้อนรับแขกที่มาร่วมงานไม่กี่คน
อย่างที่เห็นเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวเราได้คุยกับนายสมพงศ์ไกรญาติ
พ่อของนายบัลลังผู้ตายก็บอกว่าเสียใจนะ
เสียใจมากเลยที่ลูกต้องมาเจอกับชะตากรรมอะไรแบบนี้
ลูกชายเนี่ยไปเป็นเขยแต่งออกเขยไปเป็นเขยที่ท่าตะโกตั้งแต่ก่อนเป็นทหารแล้ว
ยี่สิบปีได้แล้วเขาเองก็เคยไปเยี่ยมบ้านหลังนั้นนะ
ได้คุยดื่มกินกันกับตาเทียบมือปืนนี่แหละเพราะว่าอ้าวก็เป็น
พ่อสามีพ่อตาพ่อภรรยาอะไรกันอะ เหมือนเป็นญาติกันแล้วอะ
ก็ดองกันแล้วเนี่ยก็ยังฝากลูกฝากหลานอยู่เลย ค่ะ
นายสมพงศ์บอกด้วยนะคะว่าดูข่าวแล้วไม่พอใจนะไม่พอใจที่ตาเทียบไปกล่าวหาว่าลูกชายเขา
บัลลังติดยาขี้ขโมยพ่อบอกลูกพ่อไม่ได้เป็นแบบนั้น
ทุกเดือนทุกเดือนลูกจะเอาเงินมาให้พ่อให้แม่ลูกสะพ้ายเองก็ทำงานมีเงินไม่ได้ขัดสน
หลานสาวก็สุขสบายดีแต่แต่แต่ยอมรับว่านายบัลลังลูกชายเนี่ย
เคยติดยาเสพติดเมื่อสิบกว่าปีก่อนแต่เลิกไปแล้วเลิกเด็ดขาดแล้ว
ลักเล็กขโมยน้อยอะไรก็ไม่มีเหมือนกันเลยไม่รู้จริงจริงว่าที่ตาเทียบ
ฆ่าลูกเขายิงลูกเขาตายเนี่ยตกลงสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่
ก็เดี๋ยวรอตำรวจรอตำรวจพูดคุยกับตาเทียบสอบปากคำ
สอบสวนดูให้รู้ว่าจริงๆแล้วต้นเหตุปัญหามันเกิดจากอะไร ค่ะ